เรื่องของธีรทรบุญมาทัน
หลังจากที่กระแสข่าวของทีมเมืองทอง

มีแต่ข่าวนักเตะย้ายออก ครับ

เคสของอดีศักดรายสอนก็เห็นมีข่าวว่า
ได้บรรลุรายละเอียดในการซื้อขาย

ธีรทรเองเนี่ยก็เป็นเบอร์ต้นอยู่แล้ว
ที่จะย้ายออกเนื่องจากว่าไปเล่นที่
ถ้าโยโกมาจะเอาต่อ

อันนี้ยืนยันคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวแถลงจากทางสโมสร
แต่ว่ามีการเปิดเผย

ตอนนี้หลายสื่อก็เริ่มลงแล้วนะครับ

ธีรทรบุญมาทันไปอยู่กับทีมแล้วก็ตอนนี้บรรลุข้อตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
เหลือเพียงแค่การประกาศจากทางสโมสรเท่านั้น
แล้วก็มีแหล่งข่าวที่พูดคุยในเรื่องนี้ด้วย
แต่คุณเช็คแล้วเนี่ยก็คือว่าโอเคล่ะไม่ใช่ข่าวลือ

เป็นไปได้ครับมีความเป็นไปได้สูงแล้วก็ไม่น่าพลาดอย่างที่บอกนะครับ
ตัวเลขค่าตัวสักประมาณเท่าไหร่เพราะตอนแรกมีข่าวว่าโอ้โหจะไปถึงเจ็ดสิบห้าล้านบาท
สุดท้ายจบ สุดท้ายจบที่สามสิบหกนะครับ
อันนี้รายงานล่าสุดบอกว่าจบที่ สามสิบหก สัญญา สาม ปีแล้วก็ค่าเหนื่อยน่าจะราว หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือน
อัน นี้เป็นเบื้องต้น แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ครับอ่า
ก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาหรือการโยกย้ายตัวเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย
จะเกิดอะไรขึ้นหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นเท่าที่แหล่งข่าวได้เปิดเผยมาเนี่ยมีประมาณนี้
ก็เอาเป็นว่าฟังไว้ให้มีรายละเอียดดีกว่าไม่รู้อะไรเลย ครับ
อย่างน้อยเนี่ยก็ยังได้ทราบว่าโอ้นักเตะขวัญใจของเราตัวแทนของประเทศไทยเนี่ย

แล้วด้วยจำนวนเงินผมว่าเจ็ดสิบห้าล้านบาทตามข่าวตอนแรกเนี่ยแพงไป
แต่ สามสิบหก ล้านสำหรับอายุของธีราทร ยี่สิบเก้า ปี จริงๆก็ยังใช้งานได้อยู่อีก สองสาม ปีนะครับ
ผมว่าน่าจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแหละกับผลงานปีที่ผ่านมาพาทีมเป็นถึงแชมป์
อาจจะไม่พร้อมที่จะซื้อด้วยราคานี้ ก็เลยต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง อืม
คือญี่ปุ่นเขาจะลงทุนกับใครสักคนเราต้องยอมรับนะเขาต้องเห็นผลงานที่ต่อเนื่อง
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าปีต่อไปเราไปเนี่ยถ้าดีขึ้นไปเรื่อยเนี่ยอาจจะไม่จบแค่นี้
ใช่แล้วต้องดูด้วยว่าจะมีใครได้ไปหรือเปล่าล่าสุดก็มีรายงานว่า
ธีรศิลป์อาจจะไม่ได้ไปแล้วเหมือนกัน อันนี้เป็นเป็นรายงานมาแต่ว่ายังไม่ชัวร์
เดี๋ยวต้องรอทางสโมสร confirm อีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ธีราทรเองก็มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมของอาเซียนด้วยนะครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไม่เชียร์คนไทยนะแต่ว่าด้วยฟอร์มของดอกมาเริมในช่วงหลัง

ครับเราพูดถึงการเสียประตูสถิติเนี่ยในการเสียประตูของดังวันเลิมเนี่ยอาจจะดีในทีมชาติ แต่ว่าสโมสรเองอาจจะเสียเสียเยอะหน่อย
เวียดนามสองคนก็คือเกวงอกหายกัปตันทีมของเขา
แล้วก็ดอนวันเห่านะครับแบ็กซ้ายจากฮีเรนวีนนะครับกอง
กลางมีชนะทิพย์แล้วก็มีโดหุงหยุงจากเวียดนามนะครับ
แล้วก็มีฟิลิปปินส์อย่างเซบาสเตียนจากอย่างสเตฟานชร็อก
แล้วก็หลังโบโบของเมียนมาร์นะครับ
ที่กองหน้ากองหน้านี่ไม่ซ้ำชาติแล้วก็ไม่มีคนไทยนะครับ
เป็นอิกซานฟานดี้ของสิงคโปร์นะครับ
ซาฟาวีราซิสของมาเลเซียแล้วก็เหงียนกวางไห่ของเวียดนามนะครับ
สื่อของเอเชียที่จัดออกมาให้เรา
ไปดูอีกหนึ่งคนนะครับไม่ได้ติดโผล่ในกลุ่มผู้เล่นยอดเยี่ยมของอาเซียน
แต่ก็เป็นผู้เล่นฝีเท้าดีระดับต้นเหมือนกันนะครับ
แต่สุดท้ายไปพิสูจน์ตัวเองที่ยุโรปก็ยังไม่ได้อีกครับ
ล่าสุดเนี่ยเหมือนมีข่าวว่าเหงียนก้งเฟืองนะครับศูนย์หน้า
ทีมชาติเวียดนามเนี่ยที่ย้ายไปร่วมทีมแซงทรีดองในลีก
ของเบลเยี่ยมเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาแต่โอกาสลงกระทบ
สังกัดเนี่ยจริงแทบจะไม่มีเลยนะครับ ลงเล่นไปน่าจะเป็นครับ
เศษเสี้ยวนาทีตัวสำรองที่ผมเคยดูเนี่ยประมาณสักยี่สิบ
นาทีท้ายสักเกมนึงแล้วหลังนี้ก็หลุดตลอด ล่าสุด ครับ
เนี่ยโฮจิมินซิตี้นะครับไอ้ทีมนี้เหมือนจะได้ไปเล่นรอบ
ใช่เดี๋ยวจะเจอกับบุรี บุรีรัมย์นะแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอนะครับโฮจิมินห์
ข้อเสนอเนี่ยเป็นเงินไทยสี่ล้านบาทให้กับต้นสังกัดที่
แท้จริงอย่างฮองอัญญาลายซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมลีกใน
ลีกของเวียดนามเพื่อดึงตัวนะครับเหงียนกงเฟืองเนี่ย
มาเล่นนะครับลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกหลังจากที่เขานั้น
ก็ได้ลงสนามกับทีมเพียงแค่หนึ่งเกมในฐานะผู้เล่น
สำรองสรุปแล้วก็คือที่ผมบอกเลยเนี่ยมีเกมหนึ่งช่วง
ลง ยี่สิบ นาทีหลังจากนั้นก็หายไปเลย
หายไปเลยแทบไม่ได้ลงแล้วก็ถือว่าไปไปโชว์ฟอร์มใน
ทีมสำรองมากกว่าแล้วก็มียิงประตูแต่ว่าอย่างที่บอก
คือทีมสำรองมันไม่เหมือนกับทีมหลัก แล้วไปแล้วใช่ครับ
ไปเหมือนไปนั่งอะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเหงียนกง
เฝืองเนี่ยจากที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้สื่อข่าว
เวียดนามที่เขาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหงียนกง
เฝืองหลักเลยเนี่ยที่ทำให้ปรับตัวกับทีมต่างประเทศ
ไม่ค่อยได้คือเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด เป็นคนพูดค่อนข้าง
น้อยเพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก ในการ ใช่มัน
ที่จะแน่นอนพอไปต่างประเทศเนี่ยคืออาจจะไม่เหมือน
กวินที่กวินกวินมีการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมแต่ว่ายัง ครับ
เหงียนกงเฝืองเนี่ยเขาสื่อสารค่อนข้างน้อยแล้วการปก
ตัวมันก็ส่งผลกระทบตรงนี้นะครับอะเดี๋ยวรอดูนะครับว่า
ถ้าจะกลับมาเล่นกับโฮจิมินแล้วเนี่ยจะกลับมาฟอร์ม peak เหมือน
ดิมหรือเปล่าเพราะดูแล้วกระทบไปหมดเลยทีมชาติชื่อของวง
เฝืองเนี่ยก็หายไป นะครับนี่เป็นตัวความหวังเลยนะก่อนจะมีทาง
เหงียนกวางหายนี้ก็คือเนี่ยนะมีคนนี้เลยนะสุดท้าย
พอไปไม่ได้แล้วไปมาหลายที่แล้วนะครับทั้งหลีกของ
ญี่ปุ่นนะครับต่างประเทศไปมากี่ที่แล้วเนี่ย อ่าไปมิโตะฮอลลี่โฮ
ไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องกลับมากลับมาดูในลีกในประเทศ
ใหม่นะครับเอามาดูยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียที่ไทย
เป็นเจ้าภาพนะครับเราเองก็หวังว่าคือต้องไปไกลกว่ารอบแรกแล้วลุ้นนะครับ
นะครับอันนี้คือเบื้องต้นก่อนนะครับก็จะ แข่งขันกันในช่วงต้นปีหน้านะครับ

ใช่ครับ ตอนแรกที่ สิบหก แต่ว่าล่าสุดเนี่ยรายงานเป็น สามสิบ คน

เพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อมกับสโมสรในช่วงปรีซี
อาจจะเริ่มช้ากว่าทีมอื่นแล้วเดี๋ยวจะเตรียมตัวกันไม่ทัน
ก็คาดว่าชุดซีเกมมาเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็จะผสมผสานกับหน้าใหม่
หรือคนที่มีโอกาสซ้อมมาแล้วแล้วก็หลุดจากทีมไปก่อนหน้านี้
ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าผู้เล่นนะครับที่จะเสริมเข้ามาเนี่ย
คนนี้ต้องมี นะครับต้องมาแล้ว ต้องมานะต้องต้องลองแล้วแล้วก็อันนี้เห็นด้วยนะครับ
ก็สุดท้ายไม่รู้ว่าเหตุการณ์ครั้งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นที่ผมบอกไปอะ
แต่เพื่อชาติต้องเคลียร์กันเพราะว่าถ้าได้เควินมาขึ้นเกม
ผมว่าน่าจะเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นแน่นอน
คือรุ่นนี้ต้องยอมรับว่าเควินผลงานโดดเด่นมากที่สุด
ในทีมชุดยูยี่สิบสามกับต้นสังกัดเองพิสูจน์แล้วนะครับ
กับทีมชาติอะเดี๋ยวมาพิสูจน์กัน ครับ โปรแกรมของเรานะครับ
แข่งขัน สาม วันครับ แปด สิบเอ็ด สิบสี่ มกราคมนะครับ
เจอกับบาเรนก่อนวันที่แปดนะครับแล้วก็เจอกับออสเตรเลียต่อด้วยเจอกับอิรัก
ก็คือไล่มาโถสี่โถสามโถสองเจอกับบาเรนนัดแรกก็น่าจะสำคัญที่สุด
เพราะว่าดูแล้วเป็นคู่แข่งที่เบาที่สุดแล้วนะครับแข่งขันสองทุ่มสิบห้าของทุกวันนะครับ
ตอนนี้บัตรเข้าชมก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับ ไปดูเกมคุณภาพนะ
ต่างกับชุดใหญ่เลยนะครับผมว่าน่าจะไปดูกันเยอะเลยครับ